มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเกิดขึ้นที่สะแก้วนะฮะ
มีเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนหนึ่งถูกพ่อของเพื่อนผู้หญิง

พาพวกไปตามรุมกระทืบซะสลบเลยนะฮะ
โดยบอกว่าก่อนที่จะสลบเหมือดไปเนี่ย

มึงเจาะไข่แดงลูกกูใช่ไหม ในความหมายก็คือเหมือนกับว่า ไปทำไม่ดีไม่ร้าย
ไปทำอะไรลูกสาวเขาใช่ไหม นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับ ค่ะ
ตำรวจสพอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลอรัญญประเทศ
ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย บุกเข้ามาทำร้ายผู้บาดเจ็บในห้องฉุกเฉิน
อ่าก็พอไปถึงก็พบว่าที่บริเวณหน้าห้องฉุกเฉิน
มีทั้งกลุ่มผู้เสียหายกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ กำลังโต้เถียงกันอยู่
ต้องจับแยกย้ายแล้วก็พาทั้งสองฝ่ายไปที่สพอรัญญประเทศ
เพราะว่าเด็กชายที่ถูกทำร้ายมาอยู่ที่นี่เนี่ยญาติญาติเขาก็มา
กลุ่มที่ทำร้ายเขาก็ตามมาค่ะก็เลยมาเจอกันที่นี่เนี่ยฮะ
โอ้โห นี่โรงพยาบาลนะ จากการสอบถามนางสุภาพทุลี
อายุยี่สิบแปดปีเป็นญาติของเด็กชายวัยสิบสี่ที่ถูกทำร้าย
บอกว่าค่ำเมื่อวานนี้หลานชายอายุสิบสี่ปีพร้อมกับเพื่อนผู้หญิงอีกสองคน
ที่อายุสิบสามปี กับเพื่อนผู้ชายอีกคนนึงซึ่งอายุสิบสี่
ก็อายุไล่เรียกกันนี่แหละสิบสามสิบสี่ได้มาเยี่ยมปู่ที่บ้านของฝ่าย
เด็กชายที่ถูกทำร้าย มาเยี่ยมที่ที่โรงพยาบาลราชประเทศ
นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศ หลังจากเยี่ยมปู่แล้ว
เด็กเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวงานแคนตาลูปของดีเมืองอรันกัน
ซึ่งก็อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลอรัญญประเทศนั่นแหละ มารู้อีกทีนึงก็คือ
หลานชายวัยสิบสี่โทรมาบอกว่าถูกพ่อของเพื่อนผู้หญิง
คนมารุมกระทืบ อยู่ที่กองขยะบริเวณหลักกมที่ห้าทางไปตลาดโรง
เกลือ แล้วก็ถูกพาตัวมาที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศ
ที่ตอนแรกเข้ามาเยี่ยมปู่กันนี่แหละ ญาติญาติเขาก็เลยตามมาดูกัน

ส่วนเพื่อนผู้บาดเจ็บที่เขาไปด้วยกันนะครับเล่าว่าเมื่อคืนนี้หลังจากออกจากงานแคนตาลูป
ของดีเมืองอรัญก็นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปกันตามถนนตัดใหม่ก็คันเดียวนั่งกันสี่คนนะฮะ
ผู้ชายสองผู้หญิงสอง ขับไปถึงสี่แยกบ้านขาวสะอาดพื้นที่หมู่เก้าตะบนท่าข้ามในอำเภออรัญญประเทศ
มีรถเก๋งสีขาวกับรถกระบะที่ไม่ทราบสีเพราะว่าเห็นแต่ไฟหน้ารถมาบีบแตรบอกให้จอดรถ
พอจอดจักรยานยนต์ก็มีคนกรูกันลงมาทำร้ายพวกตนนะ ตัวเพื่อนเนี่ยเขาวิ่งหนีเข้าป่าอ้อย
ส่วนเด็กชายวัยสิบสี่อีกคนนึงถูกอุ้มไป แล้วก็ไปรุมทำร้ายร่างกาย
ไปด้วยกันครับ เขาสมัครใจไปเองด้วยไม่ได้บังคับ ไปเที่ยวด้วยกัน ครับ
ค่ะมาเที่ยวด้วยกันไปด้วยกันเขาบอกว่าเขาทะเลาะกับครอบครัวครับ
เขาก็เลยให้พวกผมจะพาไปส่งบ้าน อ๋อ แล้วเราพาเขาไปไหน เขาให้บอกให้พาขี่รถไปเรื่อยครับ
เขาบอกว่าไม่อยากกลับบ้านกลับเช้า ไม่ได้ทำอะไรครับ แต่เราไม่ได้ทำอะไรเขา
แล้วแล้วใครคนมาเอาเราไปตีอะ ไอ้นี่มันวิ่งหนี ผมวิ่งเข้าป่า
วิ่งหนีครับ ผมไปกัน สองคนครับผู้ชายกับพี่อยู่ข้างในครับ เราไปกี่คน
แล้วผู้หญิงไปกี่คน ผู้หญิงก็สองคนครับ เราเราวิ่ง
หน้าลุงไม่เท่าไหร่เด็กน้อย แล้วมันเสียอุ้มไป
อันนี้ไม่ถูกต้องแน่แต่ก็ต้องฝากเตือนกันนะ
แบบเพื่อนผู้หญิงมาหาแล้วบอกเราทะเลาะกับที่บ้าน
พาเราไปไหนก็ได้พาไปขี่รถเล่นหน่อยอะไรอันนี้ไม่ได้นะ
ถ้าเขาแจ้งข้อหาพรากผู้ยาวอาจจะซวยนะ
ดูฝั่งของเด็กชายอายุสิบสี่ที่ถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บนะครับ
แพทย์ก็รักษาอาการให้แล้วแต่ว่าต้องเข้าเครื่องสแกนสมองด้วยนะฮะ
เพราะว่าก็โดนหนักอยู่เหมือนกันถูกกระทืบเข้าที่ใบหน้าจนบวมปูดเลย
เจ้าตัวบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่พาเพื่อนผู้หญิงสองคนที่อายุสิบสามทั้งสองคน
ขี่รถเล่นกินลม ก็ขี่ไปถึงสี่แยกบ้านขาวสะอาด
แล้วพ่อของเพื่อนผู้หญิงเนี่ยขับรถมากันสองคันเป็นรถเก๋งกับรถกระบะ
รถเก๋งเนี่ยสีขาวมากันสี่ห้าคนบีบแตรให้จอด
พอจอดแล้วก็ลากตัวเองไปเลย พาขึ้นรถ อุ้มไปที่บ่อขยะ
บ้านกมห้าทางตลาดโรงเกลือ แล้วก็ถามว่า
มึงมาเจาะไข่แดงลูกสาวกูใช่ไหม ก่อนจะรุมกระทืบจนสลบไปเลย
แล้วก็ถูกทิ้งไว้ตรงนั้น พอฟื้นขึ้นมามีสติ
ก็ขี่รถมาที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศแล้วก็โทรบอกที่บ้านให้ทราบ

เป็นพ่อของผู้หญิงครับ ครับผม เป็นรถเก๋งเหรอ มามาหมด
กี่คนรู้ไหมไม่รู้แล้วตอนที่เขาอุ้มเราไปทำร้ายน่ะ

ว่าเขากี่คน เหรอไปถึงเขาทำอะไรเราเลย ไม่ได้เลยครับ ถึง
เขาก็เอาผมลงรถแล้วก็ถามผมเยอะแยะเขาก็กระทืบครับ ทืบเลย ครับ แล้วเราเราจำอะไรไม่ได้เลย จำ หลายคนไหมมีมีกันหลาย
ตอนนี้คิดว่าหลายคนไหม เยอะอยู่ครับ อ๋อนั่งสลบเลยอะ สี่ห้าคนนะครับ พอสี่ห้าคน ครับ พอเขาทำอะไรเสร็จผมเขาก็ปล่อยผมออกไป
เด็กชายวัยสิบสี่คนนี้ไปทางโรงพยาบาลนะฮะ
พระยุพราชสะแก้วนะครับเนื่องจากมีอาการกระดูกใบหน้าที่แตกอย่างรุนแรง

ส่วนความคืบหน้าของคดีตำรวจ ได้สอบปากคำคู่กรณีทั้งสองฝ่ายแล้ว
ไปไปมามาเนี่ยบอกว่าเป็นการเข้าใจผิดกัน
ทางพ่อของฝ่ายผู้หญิงที่ตามไปทำร้ายเขา
คิดว่าฝ่ายผู้ชายเนี่ยไปทำอะไรลูกสาวตัวเอง
ก็เลยขับรถตามไปทำร้ายกัน
ก็ต่างฝ่ายต่างไม่เอาเรื่องกัน บอกว่าเจรจากันแล้วนะ

ตอนที่โรงพยาบาลนี่เจอทั้งกลุ่มอื่นที่เขาพยายามจะไปตามหาตัวกัน
แต่มันก็คดีอาญานะ ครับ ใช่ค่ะใช่ค่ะ